หนึ่งปีผ่านไปนะคะแต่ว่าพี่ปอทฤษฎีเนี่ยยังอยู่ในหัวใจของแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอนนะคะ
รวมไปถึงยังคงต้องให้กำลังใจครอบครัวสหวงต่อไปด้วย

จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
ที่วัดธรรมธีธารามจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ที่ทางครอบครัวสหวงและบรรดาแฟนคลับของคุณปอทฤษฎี
รวมตัวกันอยู่ที่นั่นร่วมทำพิธีบำเพ็ญกุศลค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณรัชนีคำนึงควร

ค่ะ คุณรัชนีเชิญค่ะ
บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ที่วัดธรรมธีราราม
แฟนคลับจากทั่วประเทศรวมถึงประชาชนในจังหวัดบุรีรำ
พร้อมใจกันเดินทางมาที่วัดนะคะ
เพื่อร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบการจากไปหนึ่งปีของปทฤษฎี
ซึ่งแม้ครอบครัวนะคะตั้งใจที่จะให้งานในวันนี้เป็นงานเล็ก
แต่ด้วยความรักที่เหนียวแน่นของแฟนคลับค่ะ
ก็ทำให้บรรยากาศในเช้าวันนี้อบอุ่นไปด้วยคนที่รักแล้วก็คิดถึงป่อทฤษฎีค่ะ
แฟนคลับคนรักปอนะคะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในเช้าวันนี้
เพื่อร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับพระเอกอันเป็นที่รักที่จากไปครบหนึ่งปีเต็ม
ในวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ
รวมถึงจัดตั้งโรงทานสำหรับประชาชน
และทุกคนค่ะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าแม้เวลาจะผ่านมาแล้วหนึ่งปี
แต่ความรักความคิดถึงที่มีให้กับปอและครอบครัวสหวง
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม
เตรียมมาจัดให้นะคะด้วยความคิดถึงจากใจค่ะ
รู้สึกว่าเร็วมากเร็วเหลือเกินค่ะ
เหมือนเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดไปเมื่อวันสองวันนี้เองนะคะ

ทุกวันนี้ที่ยังมีละครมีอะไรออกมา
ยังเหมือนกับเขายังอยู่กับเราทุกวันนี้ก็ยังใจหายอยู่ค่ะ

ก็มีเชิญคุณพ่อคุณแม่ของพี่ปอไปนะคะ

แล้วก็เพื่อนทุกคนร่วมลำลึกถึงพี่ปอ

ขอบคุณความรักความหวังดีจากแฟนคลับที่มอบให้กันเสมอ
ส่วนตัวนะคะรู้สึกไม่ต่างจากทุกคน

หนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีวันไหนไม่คิดถึง

ที่ว่าแฟนคลับเขายังระลึกถึงปออยู่นะคะ
จัดงานแล้วเขาเมื่อคืนเขาก็จัดงานวัน
ครบรอบหนึ่งปีให้ประกอบที่ที่โรงแรม
ที่ที่ครบหนึ่งปีปีนี้วันนี้
ถามว่าความคิดถึงมีไหม
มีมากทุกวันมีขึ้นทุกวันไม่มีวันที่จะลืม
และสำหรับพิธีทางศาสนานะคะ
จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณสิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
สงฆ์จำนวนสิบสองรูปร่วมสวดพุทธมนต์
ขณะที่ครอบครัวแล้วก็แฟนคลับนะคะ

คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศ
พิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบการจากไปของ
ทฤษฎีหนึ่งปีเต็มนะคะ
ได้อีกครั้งในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา

รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี